มีชายคนหนึ่งอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
แต่ว่าในอดีตเคยเป็นเจ้าพิธีพราม
เขาอาจจะเรียกว่าเป็นอาจารย์จอมขมังเวศเลยล่ะ
ในพื้นที่นั้นถ้าใครมีเรื่องอะไร
หรือว่าจะให้ทำพิธีอะไรต้องไปหาอาจารย์คนนี้นะคะ

ทีนี้อาจารย์ท่านนี้เสียชีวิตแล้วก็นำศพไปเผา
แต่ว่าเกิดเรื่องประหลาดขึ้น
ในขณะที่นำไปเผานะคะกระโหลกศีรษะไม่ไหม้

และที่สำคัญอัคระของโบราณที่ศักดิ์อยู่ที่กระโหลก
เด่นชัดขึ้นมาอีกด้วยอันนี้เป็นเรื่องประหลาด
คนที่ไปร่วมงานเขาตกใจกันนะคะ
ที่เมนวัดโพราชสมคี
หรือว่าวัดตะบันตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์
หลังจากที่มีพิธีชาปนกิจศพนายเงียมยืนยง

เป็นเจ้าพิธีพรามชื่อดังในพื้นที่
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสายเวท
เขมรโบราณที่สืบทอดมาจากการบวชเรียน
กว่ายี่สิบพันศาจนมีวิชาอาคมแก่กล้า

เมื่อทำพิธีชาปนกิจศพแล้วก็เผาศพเสร็จแล้ว
คือปกติแล้วสับปะเหลอเขาก็จะแปรรูป
ประเพณีเขมรพื้นถิ่นสุรินทร์
เพื่อให้บรรดาญาติพี่น้องแล้วก็ลูกหลาน
นี้แยกเท่ากระดูกใส่โกรธ
ส่วนเท่ากระดูกที่ใช้ผ้าห่อสีขาว

แต่ปรากฏว่าขณะที่ญาติกำลังเก็บกระดูกอยู่
ปรากฏว่าไปดูชิ้นส่วนของกระโหลกสิคุณ

เห็นไหมคะเป็นเส้นตรงยาวนี่คืออัคระของโบราณ
ที่ปรากฏชัดจากกระดูกกระโหลกศีรษะนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนไปร่วมงานนี้ตกตะลึง
คือญาติญาติเขาบอกโอ้โหพอเห็นขนลุกขนชันเลยนะคุณ
เพราะว่าสับปะเลอวิ่งเข้ามาบอกพบแบบนี้

เพราะว่าการเผาไหม้หลายชั่วโมง
ปรากฏว่าช่วงกลางลำตัวเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนหนึ่ง
ไม่ไหม้เหมือนกันนะก่อนที่จะไปพบกระโหลกนี่คือไม่ไหม้ก่อนนะคะ
และชิ้นส่วนตรงนั้นมีรอยสักยันต์เป็นตัวหนังสือเขมรโบราณ
เขาก็เลยเผาต่อไปอีกสามชั่วโมงจนไหม้
แต่พอไหม้คือมั่นใจว่าไหม้หมดแล้วนี่แหละค่ะ
ก็เลยไปพยายามที่จะเข้าพิธีเกี่ยวกับการเก็บกระดูก
ก็ไปพบกระโหลกศีรษะส่วนหนึ่งแล้วก็นี่แหละค่ะ
อัคระของโบราณเด่นชัดขึ้นมาแบบนี้
บอกว่าทั้งช่วงของการเผาทั้งช่วงของการเก็บกระดูก
ปรากฏว่าทั้งญาติเอ่ยทั้งคนที่เข้าร่วมงาน
ต้องทำพิธีขอขมาลาโทษอาจารย์หลายต่อหลายครั้งนะ
ใช่ค่ะจนกว่าจะชาปนกิจเสร็จนะคะ
ฟังเสียงหลานของผู้เสียชีวิตค่ะ

นะสับปะเลอเล่าให้ฟังหน่อย
ตรงหัวแกมันจะเป็นตัวหนังสือขึ้นมาเลยเนี่ยตรง
ขึ้นมาเลยเป็นแต่เป็นอาคระของเขมรนะ
แค่นั้นเลยก็ลงมาก็โบกเมื่อกี้ก็บอกให้ลูกหลานแกเก็บอยู่แต่ไม่มี
แล้วครั้งแรกที่เห็นรู้สึกยังไง ก็ขนลุกเหมือนกันเลย

แล้ว ตั้งแต่อยู่อยู่ กลางหัวกันเลย

นัดจะโดนตัวแกยังไม่กล้าโดน
ตอนเอาเขาแกเข้าเมนอะ

ก็คือคุณชัยวัดนี่เล่าให้ฟังบอกว่า

เป็นตะกุดโทนเมื่อสี่ปีที่แล้ว

ที่ตาจะเสียชีวิตก็บอกอีกครั้งหนึ่งบอกมีของ
จะให้แล้วก็จะย้ำเสมอทุกครั้งที่ไปเยี่ยมนะคะ
โดยเฉพาะช่วงหนึ่งเดือนก่อนเสียชีวิต
ป้อนข้าวตาตาบอกว่า

แต่ว่าตาจะเก็บของดีไว้ให้

ตัวเองก็เลยคิดว่าจะต้องมาในวันนี้ให้ได้
และจะต้องเก็บกระดูกของตาให้ได้

ใช่ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะคะ

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปกติคนทั่วไป
เวลาเขาศักดิ์อัคระเลขยันไว้

แต่ว่ากรณีนี้น่าจะเป็นการศักดิ์ไปถึงกระดูก